เราจะพูดถึงกรณีที่วิวาล่มเจ้าบ่าวเทงานแต่ง
คุณเขาบอกรับแขกเดียวดายทั้งน้ำตานะครับ
กลายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลที่มีการแชร์กัน

เพราะว่าทางฝั่งของแม่และพ่อของเจ้าสาวเนี่ยก็แจ้งความกับเจ้าบ่าว
จากหนีงานแต่งแล้วยังแจ้งความคดีพรากผู้เยาว์ด้วย
เพราะเจ้าสาวอายุแค่สิบห้าเท่านั้นเองนะครับ
ภาพของงานแต่งงานที่มีเจ้าสาวเพียงคนเดียว

งานวิวาล่มค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
งานนี้เจ้าบ่าวไม่มาเจ้าบ่าวผิดนัด
เจ้าสาวรับแขกทั้งน้ำตา
ก็น้องน่าสงสารมากนะครับ
แล้วก็ทางญาติของเจ้าสาวก็ช่วยกันรับแขก
แขกเรือมาในงานกันแล้วจะให้ทำยังไงเนี่ย
รับแขกอยู่คนเดียวคุณ เนี่ยรับแขกรับซองอยู่คนเดียวเลยดูแลแขกถ่ายรูปกับแขกอยู่คนเดียวเลย ใช่ค่ะ
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นนะครับที่น่าสนใจในโลกโซเชียลนะครับ
กรณีของเจ้าบ่าวเทงานแต่งนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ที่บ้านปะคำที่ตำบลสะพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อสอบถามกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คนที่เราไปคุยกันคนแรกก็คือแม่ของเจ้าสาว
จริงก็อยากจะคุยน้องเจ้าสาวเลยนะคุยกับน้องเจ้าสาวเลยนะ
แต่ว่าน้องยังเด็กอยู่เลยขอคุยกับแม่ก่อนละกันแล้วก็แม่อนุญาตให้คุยกับเจ้าสาวหรือเปล่า

แม่ของเจ้าสาวก็คือนางสาวลำดวนบุญเชิดอายุ สามสิบหก ปีนะครับ
คุณแม่เปิดเผยว่ายังไงรู้ไหมคุณ
เปิดเผยว่างานแต่งครั้งนี้นะฮะจริงๆถูกจัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่ง ตอนแรกทางครอบครัวได้พูดคุยกับครอบครัวของเจ้าบ่าวแล้วนะ
คือแม่เองก็ได้คุยกับแม่ของเจ้าบ่าว

แล้วก็ได้เลิกคือแต่งวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอาทิตย์นะครับ
เงินสินสอดที่ฝั่งของแม่เจ้าสาวเรียกไปก็คือจำนวน หกหมื่น บาท

กลับพบว่าเจ้าบ่าวและทางครอบครัวเนี่ย

ก็รอแล้วรอเล่ารอไปรอมา
เจ้าสาวก็แต่งตัวสวยแล้วนะฮะ
ทางฝั่งของแม่แล้วก็ญาติของเจ้าสาวรวมถึงแขกเรือ

แต่สุดท้ายฝั่งเจ้าบ่าวโทรมาบอกอีกครั้ง
บอกว่าไม่มีเงินไปแต่ง
แล้วก็ยืนยันจะไม่ไปตามที่รับปากไว้

เขาก็เตรียมงานอะไรเยอะแยะแล้วเนี่ยนะ

บอกว่าลูกสาวหรือว่าเจ้าสาวถึงกับช็อกเลยนะฮะ
และที่บ้านก็เอาที่ดินที่บ้านหนึ่งงานไปจำนองไว้

แล้วก็ยืมเพื่อนบ้านมาอีกเป็นค่าจัดงานแต่งคุณเนี่ยเห็นไหม
ค่าอุปกรณ์ต่างค่าอาหารค่าน้ำค่าจัดสถานที่
รวมเป็นเงินในการจัดงานแต่งหนึ่งแสนบาท

นางสาวลำดวนซึ่งเป็นแม่ก็บอกว่าตอนนี้คือครอบครัวก็ลำบากมากนะ
ลูกสาวรอเกอร์แล้วก็สงสารลูกสาวมากนะครับ
อีกอย่างครอบครัวก็กลายเป็นหนี้ค่าจัดงานแล้ว
เพราะว่าฐานะทางบ้านก็ยากจนอยู่ด้วยกันห้าคน
พ่อแม่ลูกสาวสองคนลูกชายหนึ่งคนลูกสาวที่จะแต่งงานเป็นลูกสาวคนที่สอง
รายได้หลักก็มาจากพ่อครับพ่อมีอาชีพแค่หาของป่าขาย
มีรายได้นับเป็นวันนะคุณวันละสองร้อยถึงสามร้อยบาทเท่านั้นเอง
แต่บางวันหาของป่าไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันไง
ครอบครัวลำบากมากทีนี้ก็ต้องพูดคุยกับเจ้าหนี้ในการขอผ่อนส่ง
หนี้บางรายก็เห็นใจให้ผ่อนส่งไปเรื่อยโดยไม่มีกำหนดนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องการคือจะไปแจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีกับทางว่าที่เจ้าบ่าวนะฮะ
ไปแจ้งความกันที่สพพระทองคำในข้อหาพรากผู้เยาว์และ
อยากให้ครอบครัวของฝ่ายชายออกมารับผิดชอบ
การจัดงานแต่งด้วยโดยเฉพาะไอ้ค่าใช้จ่ายที่มันผ่านไป
และที่สำคัญจิตใจของลูกสาว
อยากให้มาพูดคุยกันเพื่อเยียวยาจิตใจของลูกสาว
ลูกสาวเพิ่งจะอายุสิบห้าเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหเรื่องนี้น่าสงสารมากนะเพราะว่าจริงยายของ
ยายของเจ้าสาวคนนี้ค่ะก็บอกเหมือนกันนะ
บอกว่าพอทางฝ่ายชายบอกว่าจะให้ไปจบที่ศาล
ทางฝั่งฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาลนะ
คือตอนนี้ครอบครัวเขาก็รู้สึกอับอาย
อย่างคุณยายเองก็สงสารหลานสาวไงคะ
ก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะหลังจากนี้
ก็ต้องสงสารหลานสาวแหละก็ดูอนาคตของหลานอีกนะฮะอายุ
ขณะที่ตัวเจ้าสาวเองนะครับนามสมมุติละกัน
ว่าน้องเอ๋น้องเอ๋อายุสิบห้าปีนะครับ
เปิดใจกับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่ารู้จักกับฝั่งของเจ้าบ่าว
ก็คือนายธีรพัฒน์อายุยี่สิบปี
อยู่บ้านโนนสง่าตำบลทัพรั้งที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนมาแล้ว แล้วก็ติดต่อทำความรู้จักกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ตัวของเธอเองนะจบมสามไม่ได้เรียนต่อเพราะทางบ้านยากจน
ส่วนฝ่ายชายก็ไม่ได้เรียนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังไม่มีงานทำ
นิสัยของฝ่ายชายจริงค่อนข้างเกเรแต่ว่าก็มาทำความรู้จักกัน
แล้วฝ่ายชายพูดจาหวานล้อมจนเกิดความสนิทสนม
แล้วก็ที่สำคัญคุณคือมีอะไรกันแล้วอะ ได้เสียกันแล้วนะฮะ อืม
ทางบ้านฝ่ายชายมารู้เข้าก็เลยให้ฝ่ายชายเนี่ย
เขาแสดงความรับผิดชอบซะแล้วก็แม่พ่อของฝ่ายหญิงอายุสิบห้าเนี่ย
ก็รู้เรื่องนี้ก็เลยต้องให้ฝ่ายชายมาแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการจัดงานแต่งแต่สุดท้ายฝ่ายชายก็มาหนีงานแต่ง
ทำให้เธอเองและครอบครัวเสียใจอย่างมากนะครับ
เขารักเราไหมเขาบอกรัก เขาบอกรักค่ะ อืม
เราก็ชอบเขาเขาอยู่ใช่ไหมครับว่า มั่นใจว่าเขาจะแต่ง
นะฮะแต่อยู่แล้วเขาบอกเลิกอย่างนี้
เรารู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ เสียใจค่ะ อันนี้เขาบน
บอกหนูไหมบอกเลิก เขาไม่ได้บอกเลิก เงียบเฉย หายไปเลย
เธอก็บอกว่าโอ้โหแบกรับความอับอายไว้นะคุณนะ
อุตส่าห์จะจัดงานแต่งแล้วทางครอบครัวของเธอก็ไปแจ้งความที่
อยากให้ฝ่ายชายมารับผิดชอบกรณีของงานตรงงานแต่งด้วย
และกรณีที่ มีอะไรกับน้องเขาแล้วนะฮะ

ทีนี้ครับล่าสุดนะฮะทางฝั่งของว่าที่เจ้าบ่าว
ก็คือนายธีรพัฒน์ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพพระทองคำแล้ว
แล้วก็ พูดถึงและชี้แจงถึงกรณีที่เทงานแต่งไม่ไปงานแต่ง

คือเขาบอกว่าเจ้าสาวและครอบครัวไม่ได้บอกว่าจะจัดงานแต่งในวันที่สิบเจ็ดมกราคม
แต่ยอมรับในเรื่องของการตกลงกันเรื่องสินสอดทองมั่น หกหมื่น บาท
แล้วก็ทองคำหนักอีกหนึ่งบาทจริงนะครับ
เขายืนยันบอกเขาไม่ได้คิดหนีแต่มันไม่มีเงิน
ไม่มีเงินจะไปแต่งจริง
แล้วก็ยังอ้างว่าก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งเจ้าสาวจัดงานแต่งวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ซึ่งเรื่องของการไม่มีเงินก็บอกไปแล้วบอกฝ่ายเจ้าสาวไปแล้ว
แต่ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าจัดงานรอไว้แล้ว
ทีนี้ฝั่งว่าที่เจ้าบ่าวบอกก็ไม่มีทางออกทำยังไงดี
ตอนเช้าก็ถูกโทรมาตามเหมือนกัน
ก็อ้างไปก่อนว่าออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวจะถึงงานแล้วเดี๋ยวไปอะไรอย่างนี้
แต่ทีหลังก็ตัดสินใจเบี้ยวงานแต่งครับ
ว่าที่เจ้าบ่าวอายุแค่ยี่สิบนี้ก็บอกอีกนะครับว่า
ฐานะครอบครัวของเขาเนี่ยคือยากจนไม่ได้ร่ำรวย
ก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันบ้านก็อาศัยคนอื่นอยู่
พ่อก็เสียชีวิตไปแล้วก็ฝากขอโทษไปยังพ่อตาแม่ยาย
แล้วก็เจ้าสาวด้วยถ้าในอนาคตหาเงินสินสอด
หกหมื่นบาททองคำหนึ่งหมื่นบาทได้
จะขอโอกาสอีกครั้งขอโอกาสแก้ตัวนะฮะ
นี่เขาบอกแบบนี้ทีนี้พนักงานสอบสวน
ก็ต้องรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานเพิ่มเติม
ประกอบสำนวนส่งฟ้องต่อสารตามขั้นตอนต่อไป
เพราะเขาถูกฟ้องเรื่องของพรากผู้เยาว์นะครับ
ส่วนงานตรงงานแต่งเนี่ยก็คงต้องไปไกลเกลี่ยต้องไปตกลงกันนะครับค่ะ
แล้วก็ให้ไปสู้กันที่ชั้นศาลนะ
ถ้าทั้งสองฝั่งต้องการเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็มีการแชร์มีความเห็นใจต่อฝั่งเจ้าบ่าวขออภัยต่อฝั่งเจ้าสาว